มาดูเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากที่คนที่ตั้งใจจะไปดูคอนเสิร์ต
เขาบอกว่าคอนเสิร์ตแปดศิลปินชื่อดังในตำนานยุคเก้า

พวกเราไหม เออ ค่ะ

เพราะคนที่ซื้อตัวไปแล้วคนที่ตั้งใจไปดู

รอให้คนจัดงานเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นหูเสียงโห่กันดังลั่นเลยคุณ เนี่ย โห่กันลั่นงานเลยนะที่เมืองทองธานีแฟนเพลงมากกว่าพันคนเนี่ยโอ้โหทั้งโห่ทั้งเอะอะโวยวายอยู่หน้างานแสดงคอนเสิร์ตที่เตรียม
โดยคอนเสิร์ตดังกล่าวนะครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
เป็นการรวมตัวกันของแปดศิลปินดังที่เป็นสุดยอดในตำนาน
ที่ยังมีลมหายใจของเพลงไทยในยุค เก้าสิบ
เช่นคุณเสกโลโซโอ้โห คุณบิลลี่โอแกนแน่ ผมว่าชอบเลยนะฮะ
ฝังไว้ในพื้นดิน คุณรังร็อกเคสตา นูโว คุณเจเจตริน

ตินาคุณคุณแม่เนี่ย คุณแม่คุณใหม่เจริญปุระ คุณติ๊กชิโร่ คุณแม่ นี่ก็แม่เหมือนกันนะ

คุณคิดดูศิลปินดังขนาดนี้เราก็อยากไปดู
ขายบัตรในราคาตอนนั้นขายกัน หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท

ช่วงการแถลงว่าจะมีว่าจะมีคอนเสิร์ต
บัตรขายเต็มทุกที่นั่งเลยคุณเอ้ย
แต่พอใกล้ถึงกำหนดเริ่มแสดง
ทางทีมงานกลับออกมาแจ้งยกเลิกการจัดงานกระทันหัน
แฟนเพลงงงแฟนเพลงเดินทางมาจากทั่วทุกสาธิตเลย
งงไม่พอใจถามว่าบอกเหตุผลมาแล้วใครจะรับผิดชอบ

ดำเนินคดีกับผู้จัดงานในข้อหาช่อกงประชาชน
ืบหน้าล่าสุดทางผู้จัดงานเทศกาลดนตรี
ตั้งโต๊ะไลฟ์สดชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ทางตำรวจสพปากเกร็ดบอกว่าคอนเสิร์ตดังกล่าวเนี่ย

มาตรฐานการรักษาความปลอดภัย
ก็ต้องใช้กาดเอกชน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และตำรวจอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนาย
แต่ทางผู้จัดเองไม่มีความพร้อมในการจัดรอปภมาเพียงหนึ่งร้อยคนเท่านั้น
ทางตำรวจและนายอำเภอจึงสรุปว่า
ไม่สามารถอนุญาตให้จัดงานได้
และการยื่นเรื่องขออนุญาตยื่นมาในเวลากระชั้นชิด
ก่อนจะจัดงานเพียงสองวันเท่านั้น
นี่ทางตำรวจสพปากเกร็ดที่เขานั่งตั้งโต๊ะแถลงด้วย

ว่าทางผู้จัดคือไม่พร้อม
โดยเฉพาะเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัย
การหาเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัย
ส่วนทางด้านผู้จัดงานเองนะครับก็ขอโทษแฟนเพลงทุกคน
ก็ กราบขอโทษและกราบขอบพระคุณแฟนเพลงทุกท่านที่มีความตั้งใจ
ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยเหตุขัดข้องบางประการนะครับ
สำหรับแฟนเพลงที่ซื้อบัตรแล้วสามารถติดต่อขอรับค่าบัตรคอนเสิร์ตคืนได้
ติดต่อได้ตั้งแต่บัตรนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะนี่ก็เงื่อนไขเขาอีก
และจะได้รับเงินคืนไม่เกินวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับ
คืนได้เข้าใจแต่มันเสียความรู้สึกไปแล้วเนอะ
ใช่นะครับแล้วก็ศิลปินดาราที่เขาเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความในโลกโซเชียลของเขาด้วยนะ
ขอโทษแฟนเพลงด้วยนะฮะ ค่ะ